นอกจากเหตุที่ปราจีนบุรีแล้ว
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็ยังสกัดจับเครือข่ายยาเสพติด
ที่ชื่อว่ามงค์ผาขาวเวียงแก่นค่ะ
สามารถยึดของกลางนะคะก็เป็นยาบ้ากว่าหนึ่งล้านเมตร

รวมทั้งยังมียาไอซ์หนึ่งกิโลกรัม
เตรียมจะนำมากระจายในพื้นที่สมุทรสาครนะคะ
โดยพลตำรวจตรีวุฒิพงศ์เพชรกำเนิดผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสาม
นำกำลังพร้อมหมายสารเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ เจ็ดสิบแปดทับสามสี่สี่ ซอยวิเศษสุคน สองทับ
ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านของนายคามินช่างเย็นหรือแมนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
หลังสกัดจับได้บริเวณทางเข้าหมู่บ้านวิเศษสุคล
ขณะจับกลุ่มนายคามินมีการต่อสู้ขัดขืนนะคะ
พยายามขับรถพุ่งชนตำรวจปราบปรามยาเสพติดเสียหายรวมสามคัน
เพื่อเปิดทางหลบหนีตำรวจก็ได้ยิงสกัดเข้าไปที่รถของคนร้าย
ส่งผลให้บาดเจ็บบริเวณขาขวาหนึ่งนัดค่ะ
ขณะที่การตรวจค้นภายในทาวน์เฮาส์สองชั้น เลขที่ เจ็ดสิบแปดทับสามสี่
ก็ไปพบยาเสพติดจำนวนมากอยู่บริเวณชั้นสองของบ้าน
ตรวจนับเนี่ยพบว่าเป็นยาบ้า สามร้อยเก้าสิบเจ็ด มัด รวมแล้วก็หนึ่งล้านแปดแสนกว่าเม็ด
เคตามีนสองกิโลกรัมแล้วก็ไอซ์อีกหนึ่งกิโลกรัม
ยึดของกลางทั้งหมดไว้ไปตรวจสอบที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะ
ด้านพลตำรวจตรีวุฒิพงศ์บอกว่าตำรวจได้ติดตามผู้ต้องหารายนี้มากว่าหนึ่งเดือน
หลังชุดสืบสวนพบข้อมูลเป็นแหล่งพักยาเสพติดของเครือข่ายม้งผาขาวเวียงแก่น
ลักลอบขนมาจากภาคเหนือมากระจายในพื้นที่ย่านพระรามสองแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ
ในขณะจับกลุ่มนายคามินพยายามหลบหนีก็เลยต้องใช้ยุทธวิธีสกัดจับดังกล่าวค่ะ
ขณะที่ตัวนายคามินก็สารภาพบอกว่ายาเสพติดนี้เป็นของตัวเองจริง
เขาเช่าบ้านหลังนี้ราคาเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เพื่อเอาไว้ซุกซ่อนยาเสพติดที่รับมาจากเครือข่าย
ซึ่งเป็นคนพม่าได้รับค่าจ้างล็อตละสามแสนบาท
ยาเสพติดทั้งหมดก็เตรียมนำมากระจายในพื้นที่ย่านสมุทรสาครและพื้นที่ใกล้เคียง
ส่วนที่ตัดสินใจขับรถชนตำรวจก็อ้างว่าตกใจเพราะว่าตำรวจจะเข้ามาจับกุมค่ะ